ข้าวกับน้ำพริกสีจาถึงได้สะได้สวย
ให้บ้านน้องชัยร่ำชัยรวยมีแต่กุ้งตะหอย
เออหอยอะไรอยากรู้เลย
หอยจี่บ้างหอยแคลงบ้างอะไรก็หากินกันไปตามต่างจังหวัดคุณผู้ชมค่ะ
นี่วันนี้จะพาไปล้วงสูตรลับน้ำพริกสูตรเด็ดเลย
ของพี่นกสุภาพรค่ะบอกเลยว่า

มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮัน

ก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี่

จะมาขอสูตรน้ำพริกนิดนึง
หมูก็แพงอะไรก็แพงค่ะตะไคร้อะไรก็แพง
อยู่ๆจะมาขอสูตรกันมันเป็นไปได้ยังไง

อุ้ยตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเอาไปก่อนสักสิบบาทได้ไหมคนละครึ่งกัน

มาก่อนกลับมาก่อนอะขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ

อนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา คุณผู้ชมเอ้ย
แค่เดินจากหน้าบ้านไปถึงส่วนที่พี่ลูกนกจัดเตรียมไว้สำหรับโชว์ลีลาการตำน้ำพริกเนี่ย
แต่เป็นเพราะร้องเพลงไปเต้นไปอย่างเมามันสะ

เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายอะไม่ยอมเรียกกันนะ
หรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดี
น้องเมย์ชื่อเทศไทยก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่
น้องเฟย์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างบังเอิญกันล่ะคุณพี่

หนูนั่งได้หรือยังหนูถามก่อน

เธอหรือจะมี แหม

เป็นยังไงล่ะคะกว่าจะได้สูตรน้ำพริกของพี่ลูกนกบอกเลยว่า
ต้องแลกมาด้วยความม้วนจริงจ้า
แต่ก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยเพราะพี่ลูกนกบอกสุดหมดแบบไม่มีกั๊ก
ว่าน้ำพริกหนึ่งกระปุกประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
แถมให้ดิฉันตำน้ำพริกเองผัดเองกับมือด้วย

เกือบไปแล้วล่ะค่ะเกือบเกือบไป
น้ำพริกกระทะนี้เกือบจะไม่มีหมูซะแล้ว
ก็เพราะว่าดิฉันเนี่ยผัดมันสักไปหน่อย
หมูก็เลยดิ้นออกมานอกกระทะแบบดุ๊กดิ๊กแบบเนี้ย
การไปบุกบ้านพี่ลูกนกครั้งนี้นอกจากเรือนขวัญจะไปล้วงสูตรน้ำพริกลูกนกมาแล้ว
ยังได้ไปล้วงเรื่องการเตรียมตัวกลับมาจับไมค์ร้องเพลงของพี่ลูกนกอีกครั้ง
หลังจากที่เจ้าตัวห่างหายไปนานหลายปี ซึ่งเพลงเนี้ยพี่นกนกบอกเลยว่า
ตั้งใจทำเพื่อแฟนเพลงอย่างมาก ให้สมกับที่แฟนเพลงคุณลำไยรอคอย กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
รวยทิพย์พี่ลูกนกยังร้องเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยแฟนเพลงบันเทิงไทยรัฐอีกด้วย
ก็รวยนี่จ้าก็รวยนี่จ้าก็ตังเยอะ
คนรวยนี่จ้าไม่เวอร์หรอกนะแค่เรื่องจิบจิบ
ก็รวยนี่จ้าก็รวยนี่จ้าอย่าอิจฉากัน แต่รวยแบบฉันคนรวยอย่างฉันมันเรียกรวยทิพย์
นกขอฝากซิงเกิลเพลงชื่อว่ารวยทิพย์หน่อยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงใหม่แล้วก็แดนแดนคือสนุกสนาน
เราคือเราทุกอย่างทำมาแบบเต้นอย่างเดียวอยากให้ทุกคนได้เต้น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
ไปเลยข่าวนี้ได้สาระตรงที่ สี่เก้า
เราจะรวยจริงไม่รวยทิพย์กันแล้วนะงวดนี้